ธิสัตว์ทั้งหลาย ให้ดู
ให้ดูพอจะคุ้นหน้าคุ้นตากันไหม
นี่สวยขนาดนี้

นึกออกแล้ว นี่ครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เหมือนใครนะ เป็นดารา เป็นแนวอินเดีย
คนหนึ่งที่มีเอเนอร์จี้มีพลังเยอะมาก อะงั้นไป เยอะมาก
วีนคราชโอ้โหงานนี้แหมเรียกได้ว่าประชาชนมากันเพียบ
เอาจริงนะหลายคนก็ตามเธอในเรื่องของความเชื่อ
เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าจำไม่ผิดอะเธอมีความเชื่อในเรื่องของพญานาคด้วยนะ คุณผู้ชมฮะมางานนี้คุณเฟียว
ฟ้าก็รำถวายพ่อปู่และแม่ย่าเนาะแล้วก็มีการจุดประทัดถวายจำนวนสามชุดชุดหนึ่งก็พันนัดอะจุดไปจุดมาเฮ้ยช่วงรอประทัดมามาดูต้นตะเคียนเมื่อสักครู่
แล้วก็นี่ดูดิเลขหมายปลายประทัดมันก็แปลกอยู่เหมือนกัน
กับสามชุดสามเซตที่ออกมา มันเรียงกันแบบนั้นเลย ค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าพูดกันตามภาษาบ้าน
ตองนี่หว่า ตองตองนั่งอยู่นี่ เอ้ยอย่างนี้คือ
เห็นไหมหมดหน้าตักนะแบบนี้เข้ามาแบบนี้
ผมผมพูดตรงผมเกหมดหน้าตักเลยนะ โอ้โห

แซวเล่นพูดกันขำนะคุณผู้ชมนะ
หลังจากนั้นฮะก็ไปร่วมกันทำพิธีอันเชิญแม่ตะเคียนทองไปที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพร
พระโพธิสัตว์ที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง
งานนี้เรียกได้ว่าสายมูมารอถ่ายรูปกันเพียบ

ถ่ายเฟี้ยวฟ้าวด้วยถ่าย เฟี้ยวฟ้าวเสร็จมาถ่ายนี่เจ้าแม่ตะคงเจ้าแม่ตะเคียนอะไร แบบนี้ อ๋อ ค่ะ
เขาเชื่อกันจริงนะว่าต้นตะเคียนเนี่ยจะมาให้โชค
ผมเคยไปดูอันนี้อาจจะเป็นเหมือนมุกตลกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
แต่เขามีความเชื่อกันนะนะว่าตะเคียนท่อนยาวเนี่ยมันเป็นที่สิงสถิตของเทพใช่ไหม
แล้วเทพส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะปกปักรักษาเรื่องของทรัพย์สมบัติเอาไว้
คือตะเคียนเนี่ยเขามีความเชื่ออยู่แล้วว่ามีนางตะเคียน

ที่เป็นสิ่งสถิตเหมือนนางไม้อะค่ะคอยดูแลรักษาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วก็เลยมีความเชื่อ